ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องนักเรียนหญิงชั้นม สี่ คนหนึ่งนะครับ
ที่นครปฐมนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถนนเนี่ยสามารถจับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับในวันเกิดเหตุนะฮะ
ซึ่งปรากฏว่าตอนที่น้องกำลังจะข้ามถนนกับเพื่อนเนี่ยนะ เนี่ยฮะ มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งไม่หยุดฮะ
โอ้โห น้องถูกชนจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ อาการเนี่ยคือสมองตายนะครับ
คือชนแรงมาก ถูกต้องนะอายุสิบห้าปีนะครับนางสาวหัดไทยพัฒน์ตันตะสุริน
นักเรียนหญิงชั้นมสี่โรงเรียนนัตตสินศาลายากำลังข้ามทางม้าลายนะ
ถูกรถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงเขามีไฟแดงที่เป็นจุดสัญญาณให้คนข้ามไม่หยุดนะครับ
ชนจนล้มหัวฟาดพื้นสลบคาที่นะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐม
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าคดีมันไม่คืบ
แล้วคนที่ก่อเหตุก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เยียวยาอะไรตามที่ควรจะเป็น
ค่ะเพราะว่าน้องอาการหนักมากนะครับอ่าทางผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
บอกว่า เขาก็มีปัญหาด้านการเงินเหมือนกันไม่สามารถจ่ายเงินช่วยเหลือในวงเงินสูงได้
มีเงินช่วยเหลือเป็นค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นแค่ ไม่กี่หมื่นเท่านั้น
อะไรประมาณอย่างนี้นะตามที่ญาติญาติเขาได้รับแจ้งในตอนแรกนะครับ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์นะครับชื่อว่านายมักควัฒน์จันภัยจิต
อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ ซึ่งพอเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว
คดีไม่มีความคืบหน้าด้วยก็เลยมีการเผยแพร่ คลิปเหตุการณ์เนี่ย ไปในโลกออนไลน์นะครับ
โอ้โหทีนี้คนวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลย
ทั้งเรื่องความปลอดภัยของเด็กนักเรียนแถวนี้มีโรงเรียน
เด็กต้องเดินข้ามถนนกันทุกวันนะตลอดเวลาเช้าเย็นนะครับ
แต่ทำไมมันถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
หรือว่าความรับผิดชอบของคู่กรณี
หรือการดำเนินคดีของตำรวจว่าคืบหน้าไปถึงไหนนะครับ
ล่าสุดแม่ของ น้องฮาไทยพัฒน์นะครับบอกว่า
แพทย์เนี่ยบอกให้ทำใจเพราะว่าลูกมีภาวะสมองตายนะครับ
วันนี้พลตมตรีคำรณบุญเลิศ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมนะครับ
พร้อมด้วยพันธบทเอกสุธีพรมมาลี
ภูมิกับการสพพุทธมนตรเจ้าของพื้นที่
แล้วก็ตำรวจในสังกัดได้ประชุมความคืบหน้าคดีนะครับ
โดยตำรวจบอกว่าหลังเกิดเหตุฝ่ายของนายมักควัฒน์ไม่ได้หลบหนี
แล้วก็ให้การรับสารภาพว่าขี่จักรยานยนต์ชนผู้บาดเจ็บจริง
โดยอ้างว่ามองไม่เห็นนักเรียนที่กำลังเดินข้ามถนน
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาก็คือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้เฉียวชนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ข้อหาขับขี่รถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร
ส่วนการเยียวยาผู้บาดเจ็บทางมารดาของผู้บาดเจ็บ
ยังไม่ได้มีการเรียกร้องอะไร โดยขอขอเวลาดูอาการของลูกสาวก่อน

ยังต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ทางผู้ก่อเหตุเองเนี่ยก็อ้างว่าตัวเองและครอบครัวมีปัญหาด้านการเงิน
ทำให้ไม่สามารถจ่ายเงินช่วยเหลือในวงเงินสูงได้
และมีเงินจ่ายเงินช่วยเหลือเป็นค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเติมจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น
ซึ่งทางตำรวจอาจจะลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อจะไปดูเรื่องความไม่ปลอดภัยเวลาข้ามถนนอะไรตรงนี้ด้วยนะครับ
วันนี้ทางตำรวจนะครับหลังจากประชุมความคืบหน้าคดีกันแล้วก็ลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเลยนะครับ
พบว่านี่ฮะจุดตรงนี้จุดเกิดเหตุนะครับ
ผู้บาดเจ็บเดินข้ามทางม้าลายเนี่ยมีสัญญาณไฟเขียวไฟแดงนะ

มีปุ่มให้กดเวลาเราจะข้ามเราจะกดปุ่ม
รถที่ถนนก็จะจอดเราก็ข้าม
เมื่อตำรวจกดปุ่มสัญญาณไฟจราจรนะครับ
จากไฟเขียวเป็นไฟแดงเพื่อรถจะต้องหยุดคนจะได้ข้าม
ปรากฏว่าขณะตำรวจกดนะ ไม่มีคนจอดฮะ
เดี๋ยวก่อนตำรวจอยู่กันหลายหลายนายด้วยนะคะตรงนั้นน่ะ
ไม่มีใครจอดไม่มีใครหยุดเลยนะครับ

คือตำรวจลองกดมันก็ใช้ได้ไง
แต่ถึงเวลาตรงถนนแดงแล้วต้องหยุดเห็นไหมเนี่ยนะ

อันนี้ก็คงน่าจะไม่เห็นตำรวจด้วยเนาะทุกคันที่ผ่านไป
เห็นไหมหยุดที่ไหนอะเนี่ยตำรวจเดิน
ถือกล้องอะสื่อมวลชนก็ถือกล้องถ่ายอะ

เนี่ยครับพลโนตรีคำรณจึงสั่งให้ตำรวจสพพุทธมนตร
จัดเจ้าหน้าที่มาดูแลตรงจุดนี้นะครับ
แล้วก็ใช้กฎเหล็กจับปรับทันทีหากพบคนทำผิดกฎจราจร
นี่นี่รถเมย์ โอ้โห
ประเด็นคือตรงนั้นมันเป็นเขตโรงเรียนด้วยค่ะ
ป้ายก็เขียนชัดเจนคือมันมีทุกอย่างบ่งบอกชัดเจนหมดเลย
ครับแล้วไม่ได้มีโรงเรียนของน้องที่ถูกชนโรงเรียนเดียวนะ
ค่ะแถวนั้นมีสองโรงเรียนนะครับ
หลังจากตรวจสภาพตรงจุดตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางตำรวจก็เดินทางไปเยี่ยม แม่ของน้องหัดไทยพัฒน์ผู้บาดเจ็บนะครับ
คุณแม่ชื่อหนึ่งรุทัยอายุสี่สิบปีนะครับ
ให้กำลังใจแล้วก็ได้รวบรวมเงินจากกลุ่ม ผู้ที่เขา เห็นใจนะครับ
แล้วก็ทราบข่าวเนี่ยทั้งนักธุรกิจนะครับ
แล้วก็กลุ่มของผู้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมามอบให้ช่วยเหลือเบื้องต้น หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย บาทนะครับ
นอกจากตรงนี้แล้วนะครับทางตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
แล้วก็สพพุทธมนตรก็ยังรวบรวมเงินกันเองด้วย
เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของน้องที่บาดเจ็บในขณะนี้นะครับ
ก็ได้เพิ่มอีกเจ็ดหมื่นบาทอ่าเพราะว่าครอบครัวของเขาก็
ไม่ได้ว่าจะมีเงินทองอะไรมากนักนะครับ
จะได้ใช้ในการรักษาพยาบาลลูกสาวนะครับ
นางหนึ่งฤทัยบอกกับพลตมตรีคำรณบอกว่า
ขอให้ตำรวจช่วยสร้างสะพานลอยคนข้ามเพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียน
เนื่องจากในจุดที่เกิดเหตุที่ลูกสาวถูกรถชนจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
มีโรงเรียนอยู่ถึงสองโรงเรียนเด็กต้องเดินข้ามไปมา
และหวังว่ากรณีของลูกสาวจะเป็นกรณีสุดท้าย
ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้กับใครอีก
ส่วนอาการของลูกสาววันนี้อาการยังทรงเหมือนเดิม

หนักตั้งแต่วันแรกแล้วยี่สิบสองมกราคม
ไม่มีการตอบสนองใดทั้งสิ้น
กระโหลกยังเปิดทิ้งไว้
บอกว่าหากพบว่ามีการบวมเพิ่มมากขึ้น
จะได้ขยายพื้นที่ได้นะครับ
ขณะนี้รอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แพทย์ยังต้องใช้ยากระตุ้นความดัน
ให้หัวใจเต้นสูบฉีดเลือด
ตอนนี้ครอบครัวเริ่มทำใจบ้างแล้ว
แต่ก็หวังว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้น
ถ้าเกิดเผื่อมันบวมเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ย

ก็จริงๆก็
ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้นะคะ
แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คุณแม่ก็ดีใจ ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
คือคุณแม่เนี่ยบอกว่าคุณหมอก็บอกให้ทำใจนะ
เพราะว่าอาการของน้องฮาไทพัฒน์หรือว่าน้องใบหม่อนเนี่ยก็ถือว่าหนัก

แต่ว่าคุณแม่บอกว่าฝั่งของคู่กรณีที่ขับรถชนเนี่ยล่าสุดเดินทางมาเยี่ยมติดตามดูอาการของลูกสาวนะครับ
แล้วก็ตกลงว่าจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดนะ
แต่ยังไม่ได้คุยกันเรื่องค่าชดเชยค่าเสียหาย
เนื่องจากตอนนี้ถือว่าอาการของลูกสาวการรักษายังไม่สิ้นสุดนะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
มีรองภูมิในการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลนครปฐมมาเยี่ยมดูอาการของน้องฮาไทยพัฒน์ด้วยนะครับ

ทางรัฐมนตรีก็มอบกระเช้าแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
เท่าที่ได้ตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุเป็นทางม้าลายมีสัญญาณไฟจราจร
สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปปรับปรุงในจุดของสัญญาณไฟจราจร
และในเขตทางข้ามที่เป็นทางม้าลาย
ให้ไปลงพื้นสีให้มุมมองของรถที่ผ่านในจุดนี้มองเห็นได้อย่างชัดเจน
ให้ไปปรับในเรื่องของไฟสัญญาณจราจรให้มีเวลาบ่งบอกอย่างชัดเจนเช่นกัน

ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนสัญญาณไฟเป็นสีแดงแล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนหยุดกันไม่ทัน
คือบางทีไปแดงแล้วไปเขียวเลยอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ว่าเมื่อสักครู่ตอนตำรวจกดมันขึ้นเหลืองก่อนนะ
อ๋อเหรอ หรืออาจจะต้องมีอะไรที่มันเคาน์ดาวน์กันมากกว่านี้นะครับ ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ไปเร่งรัดทำสะพานลอยคนข้ามตรงจุดนี้
ให้ใช้งบฉุกเฉินเพื่อทำสะพานลอย
เด็กตรงนี้ที่มีสองโรงเรียนจะได้เดินข้ามกันได้อย่างปลอดภัย
คือมันไม่ใช่แค่ตรงนี้หรอก
สัญญาณไฟอัตโนมัติที่เป็นปุ่มกดแล้วก็มีไฟอยู่ข้างบน
เขียวแดงเหลืองอะไรรอเนี่ย

ใช่กำลังจะบอกว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าหนึ่งเรากว่าจะได้ใบขับขี่มาเราต้องรู้อยู่แล้วว่า

ไม่ว่าจะมีไฟหรือไม่มีไฟคุณต้องหยุดถ้ามีคนจะข้าม
แล้วตรงจุดนี้คือโรงเรียนก็เห็นว่าเป็นรั้วกว้างขวาง
ป้ายก็เขียนชัดเจนเป็นเขตโรงเรียนมีป้ายไฟชัดเจน
คืออย่างที่บอกไม่รู้มันจะชัดมากกว่านี้ได้ตรงไหนแล้ว